ไทยชูรสตราชดา เคล็ดลับความอร่อยคู่ครัวคนไทยมานานเกือบ หกสิบ ปี
มาวันนี้ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด และสู้กับกระแสคนรักสุขภาพ
พื้นฐานในอาหารทั้งโลกนี้ที่เป็นอาหารคาวใช้ผงชูรสทั้งนั้น
มันปลอดภัยมากมายมหาศาลสามารถวันหนึ่งเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่หมด
เพราะฉะนั้นผงชูรสจะอยู่ต่อกับมนุษยชาติไปเรื่อยๆค่ะ
ติดตามแนวทางการบริหารงานธุรกิจไทยชูรสในมือทายาทรุ่นที่ สาม
ในถอดสูตร รายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้